คิดว่าการเล่นน้ำเนี่ยมีแต่ในประเพณีสงกราน

ยังมีพิธีกรรมตามความเชื่ออีกหนึ่งอย่าง

เดี๋ยวไปดูกันว่าพิธีกรรมคืออะไรแล้วเขาเล่นน้ำกันแบบไหนค่ะ
น่าสนุกจังเลยคุณ
คุณเหมือนเล่นน้ำในกระมังเหมือนตอนเด็กเลย
เล่นแบบนี้คงจะคลายร้อนได้ดีเหมือนกัน

นอนแล้ว นอนแล้วกวักน้ำใส่กัน
แต่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไม่ได้เล่นน้ำสงกรานนะคุณ

ดูดีไม่ได้เล่นน้ำแบบไม่ได้เล่นน้ำแบบเล่น
เขากำลังทำพิธีอันนี้เขาเรียกกันว่าพิธีเหยาวนะคะ
เป็นพิธีกรรมโบราณตามความเชื่อของชาวอีสานเขา
เขาจะนิยมทำกันในแถบภูไทยหรือผู้ไทยค่ะ
เป็นพิธีการรักษาสุขภาพของคนในชุมชน

ที่เชื่อว่าการกระทำของผีเนี่ยมาทำให้เขามีอาการต่างแบบนี้
ก็เลยต้องทำการเหยาเพื่อแก้ผีคุณ

ใช่ค่ะถ้าหากแก้ผีแล้วอาการเจ็บป่วยจะดีขึ้นจะหายเป็นปกติ

ซึ่งขั้นตอนในการเล่นน้ำเนี่ยนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในการทำพิธีแล้วคุณ
เขาก็จะต้องมาเล่นน้ำกันแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล
เหมือนแบบความอยู่เย็นเป็นสุขอะค่ะ
เหมือนพิธีเหยาให้ผีออกไปถ้าเกิดมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้
ถือว่าเป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำแล้วก็
ดูสนุกสนานดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ให้ความสบายใจแบบทางใจของชาวภูไทยเขา
เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะคุณผู้ชมก็เอามาเล่าสู่กันฟัง
แต่ว่าเอาจริงถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดตัวให้แห้งซะ
ไม่งั้นไอ้ไอ้ที่ว่าป่วยเนี่ยอาจจะหายแต่จะกลายเป็นปอดบวมแทนถูกต้องนะคะยังไงขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต็อก ของคุณกุ๊กกิ๊กห้าห้าสองด้วยนะคะ ครับ เนี่ยพิธีกรรมโบราณหายากของชาวผู้ไทยนะ